แล้ว สี่ห้าตัว และตอนนี้อยู่ในช่วงพดุงครรภ์อีก สี่ห้าตัวเนาะ สี่ห้าตัว ที่ท้องอันนี้ยังไม่รู้ว่าว่ากี่ตัวเป็นสมา ยังไม่รู้เหมือนกัน
ชิกใหม่ล่าสุดนะครับไม่ว่าใครจะเอาอะไรมาปล่อยเห็นไหมฮะคุณสมควรรับหมด ชื่ออะไรบ้างคะ สองตัวนี้
ก็มีไอ้แดงกับไอ้เหมียวเขาเป็นพี่น้องกัน เขามามาปล่อยครับปล่อยตอน น่าจะเป็นตอนกลางคืนอะ ได้มายังไงคะพี่ ที่วัด
ก็ไปเลี้ยงให้ให้หลวงพ่อด้วย อันนี้คือเรียกว่านอกสถานที่ก็
ไปก็ไปทำความสะอาดสถานที่วัด
แล้วก็ไปเอาข้าวแล้วก็ขยำข้าวขยำอะไรให้แมวกิน
เหลือจากที่วัดเราก็เอามาบ้านเรามาเลี้ยงที่นี่
ร้องได้ให้ล้าน

ผู้เข้าแข่งขันจะต้องร้องเพลงให้ถูกต้องทุกคำในแต่ละเพลง
เพื่อจะพิชิตเงินรางวัลตามลำดับขั้นสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท
โดยผู้เข้าแข่งขันมีสิทธิ์ใช้ตัวช่วยสามในหกแผ่นป้ายตลอดการแข่งขัน
ตัวช่วยหลังแผ่นป้ายได้แก่

และข้ามเพลงนี้ไปเลย
สวัสดีครับคุณผู้ชมที่น่ารักของเรานะครับแน่นอนนะครับเปิดเครื่องรับโทรทัศน์ของท่านมาตอนนี้ครับ สิบแปดนาฬิกายี่สิบนาทีไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์พบกับเราสองคนและเหล่าบรรดานักสู้ชีวิตได้

ให้ได้ถูกต้องตามเนื้อเพลงดั้งเดิมทั้งหมด

รับไปเลยนะครับจากรายการของเรา

ไม่ว่าเป็นใครก็สมัครมาในรายการของเราได้ค่ะ
เพียงแต่มีหัวใจเป็นนักสู้

ค่ะเพราะว่าที่นี่นะคะบอกได้เลยค่ะคุณผู้ชมค่ะ

เราก็จะคัดเลือกจากบรรดานักสู้ชีวิตที่สมัครมานะครับคุณผู้ชม
ทั่วประเทศมากมายทีเดียว
แล้วเรื่องราวของเขาแต่ละคนนี้ก็สุดกันทั้งนั้น
แต่เราก็จะคัดเลือกคนที่สุดจริงมา
อย่างท่านนี้คราวที่แล้วมาไปแล้วเรียบร้อย
จากครอบครัวนะคะจะอยู่ในสภาวะลำบากแล้วค่ะ

เพราะว่าในโลกนี้ไม่ได้มีเพียงแต่มนุษย์นะคะ
ยังมีสัตว์เล็กสัตว์น้อยที่เขาคอยช่วยเหลือค่ะ
ไปพบกับภาพชีวิตของเขาอีกครั้งหนึ่ง

ชื่อนายสมควรนามสกุลวิหารโส ชื่อเล่นแกละ อายุ ห้าสิบเอ็ด ปี อยู่อำเภอบางปลาม้าจังหวัดสุพรรณบุรี
ครับผมมีอาชีพรับจ้างทำงานก่อสร้างได้ค่าแรงวันหนึ่งก็สี่ร้อยบาทเลี้ยงทั้งหมดประมาณห้าสิบเจ็ดชีวิต คนที่หนึ่งก็ตัวผมเองคนที่สองก็คือเมียผมเองชื่อโกะอายุห้าสิบปีคนที่สามก็คือพี่สาวผมเองชื่อพี่เผือกอายุหกสิบปีขาของแกเนี่ย
สองข้างตอนคืนเวลานอนแกปวดทรมานอย่างนั้นแหละ
ต่อไปก็มีแม่อายุเจ็ดสิบหกปี
แม่นี่ก็ป่วยเป็นเบาหวาน ไทรอยด์

แล้วก็ตาแกก็ฝ้าฟาง
แล้วก็ยังมีหมาอีกสิบสามชีวิตที่เราจะต้องเลี้ยงดู

มีวันหนึ่งเรานั่งเล่นอยู่หน้าบ้าน
มันมีหมาอยู่ตัวหนึ่งมันวิ่งวิ่งมาหาเรา

เราก็เลยเอาข้าวให้มันกิน
พอให้มันกินปุ๊บมันก็ไม่ไปไหนเลย

แล้วทีนี้ชาวบ้านเขาคงคิดว่า

เขาก็เลยเอาหมามาปล่อยที่บ้านเรา

ยังมีแมวอีกเกือบสี่สิบตัว
ก็เหมือนกับทำนองกับหมานี่แหละ
ก็เลี้ยงไปมาปล่อยไป
มาให้เราเลี้ยงก็คงคิดว่าเราเลี้ยงอะ

มาก็ร้อยหนึ่งค่าข้าวค่าอะไร

เงินแทบไม่มีติดกระเป๋าไปไปทำงานนะ

ทีนี้อู่รถก็ไม่มีงานทำ
แสนห้าดอกเบี้ยเขาก็คิดเดือนหนึ่งสามพันกว่าบาท

มันก็ต้องแบ่งไปให้เขา เป็นค่าดอกเขา

แล้วเราไม่มีตังค์ทำไงกันพี่

บอกว่าวันนี้แม่ไม่มีตังค์ซื้อให้นะ

มันก็มาเงี้ยวเงี้ยวเต็มนั่งล้อมเลย
จะกินจ้ะ มารายการของเราครับคุณสมควร
ต้องการเงินทุนจากรายการของเราเท่าไหร่ครับ
แสนห้าครับ หนึ่งแสนห้าหมื่นบาท
เจ้าลืมรอยรักที่พี่สลักฝังรักให้สาบสูญ
คุณสมควรร้อง ได้ครับ
พบกับเขาเลยนะครับ คุณสมควรนะครับ
ทั้งห้าสิบเจ็ดชีวิตที่แบกไว้ทั้งกายทั้งใจ
ขอสู้ไม่ถอยเชิญครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ตรงนี้เลยครับขอต้อนรับคุณสมควรนะครับ
วันนี้เป็นนักสู้ชีวิต ในรายการของเรา
ร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิตนะครับวันนี้
คุณสมควรนะครับก็มากับภรรยาสุธิรักคนเดียวเลยนะครับ
นั่งอยู่ทางด้านล่างนี้นะครับขอต้อนรับคุณโกะนะครับ

วันนี้อีกเช่นเดิมพี่เผือกไม่สามารถมาได้
เนื่องจากถ้ามาแล้วก็จะไม่มีใครดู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

เช้าเราก็ได้ยินว่าหมามันเห่า
เพราะว่าแมวเนี่ยถ้าหากว่าถ้าเราเลี้ยงเนี่ยหมามันจะคุ้นเคยใช่ไหม
ถ้าหากว่า ใช่ถ้าตัวใหม่มามันจะมันไล่กวด มีตัวใหม่มา
ผิดกลิ่น ใช่มันก็มันก็ยังเล็กอยู่แล้วนี่มันก็พอ
ที่เขาเอามาปล่อยมันประมาณกี่เดือนฮะ
ตัวเล็กยังไม่อดนมเลยมั้ง

มันก็ผอมก็หนีขึ้นใต้ถุนบ้าน

เพราะว่า ใช่มันกลัวแล้วไง ไม่สนิทไม่
พอดีจะเอาเอาอาหารให้กินเนี่ย
เราต้องวางแล้วเราก็ต้องหลบไปก่อน ใช่ เป็น หลบไปก่อนเขายังไม่คุ้นกับเรา นะ
แล้วก็ค่อยเอายาป้อนจนกว่าเขาจะคุ้นเคยกับเรา
ที่บ้านก็ต้องมียาติดไว้ประจำ ค่ะ
เขาหนาวเหรอคะพี่โกะ อ๋อนี่ยังเป็นแมวเด็กอยู่เลย จ้ะเขาหนาว กลัว

ยังครับได้สักเพิ่งมาปล่อยสักสามเดือนได้
เดือนอายุก็น่าจะสักสี่ห้าเดือนครับ
เป็นสมาชิกใหม่ล่าสุดนะครับไม่ว่าใครจะเอาอะไรมาปล่อยเห็นไหมครับ

ก็สูงอยู่ค่าอาหารเนี่ยต่อวันเนี่ยเยอะอยู่แล้วนะ
โก๊พี่สมควรเห็นบอกว่านอกจากสัตว์แมวสุนัขที่บ้านแล้ว
ใจดีด้วยที่วัดก็ไปเลี้ยงให้ให้หลวงพ่อด้วย
อันนี้คือเรียกว่านอกสถานที่ก็มีอีก

พอเวลาเราหยุดวันอาทิตย์ทำงานเนี่ยนะ

ปกติแล้วพี่เผือกที่ไม่ได้มาที่ขา ไม่ดีนะ จ้ะ

พายเรือไปก็ไปทำความสะอาดสถานที่วัด

พอเราก็ขยำข้าวขยำอะไรให้แมวกิน
เหลือจากที่วัดเราก็เอามาบ้านเรา

จากจิตใจที่อ่อนโยนพี่โก๊พี่สมควร
เผือก ได้อะไรจากการเลี้ยงสัตว์?

แมวทั้งหมาที่พี่มีอยู่เยอะแยะเต็มไปหมดเลย
ที่มีคนอื่นเอามาปล่อยในบ้านพี่

แล้วอันนี้ส่งที่เรา เลี้ยงเขาเนี่ย
ผมว่ามันก็ส่งให้ให้ผมมายืนอยู่ตรงนี้

อันนั้นก็มีส่วนด้วย
แต่ว่าที่พี่มายืนตรงนี้ได้พี่คะ

มีอยู่แสนแสนห้า
ตอนนี้ดอกขึ้นไปอีกสองหมื่นก็เป็นแสน

ว่างเว้นกันไปดอกขึ้นมาอีกสองหมื่น

หนี้ตรงนี้ก็คือหนี้ที่เราเอามาลงทุน

หนี้ตรงนี้มันทำให้เราเป็นทุกข์เยอะไหมคะพี่สมควร

ทีนี้ถ้าสมมุติว่า
มาในรายการของเราแล้วร้องได้
ปลดล็อกได้ได้สองแสนไปจริง

มันจะมีความสุขระดับไหนคะพี่?

เพราะว่าเราก็จะได้ทำหากิน
เราจะเอาเงินส่วนที่เราเป็นค่าแรงของเราเนี่ย
แล้วก็คอยดูพวกหมาพวกแมว

ก็จะตัวเบาก็จะสบายใจมากยิ่งขึ้น
เดือนหนึ่งเราก็ไม่ต้องคอยระวังเรื่อง

แสนบาทก็คือเจ็ดเพลง

ตอนนี้คุณสมควรทำได้ไปแล้วสองเพลงนะครับ
สองหมื่นเหลืออีกแค่ห้าเพลง
กับตัวช่วยสามตัวช่วยนะครับ

มาเริ่มการแข่งขันกันต่อเลยนะครับ
วันนี้เรามาเริ่มกันที่เพลงที่สามนะครับ
เพลงนี้มีมูลค่า สี่หมื่น บาท

ก็น่าจะเป็นเพลงลูกทุ่งภาคกลาง
จากธรรมนองจากอะไรอย่างนี้

แล้วถ้าอย่างนั้นพอจะได้ไหมล่ะครับคุณสมพร

ตัวช่วยก็ยังอยู่นะครับ

คุณสมควรก็มีสิทธิ์ที่จะสามารถหยุดก็ได้

แต่ถ้าร้องผิดสองหมื่นที่มีอยู่ถูกหักออกครึ่งหนึ่งเหลือหนึ่งหมื่น
แล้วจบการแข่งขัน
ตัดสินใจก่อนนะครับว่าจะสู้หรือหยุดนะครับผม

สำหรับเพลงที่สามมูลค่าสี่หมื่นบาท

จะสู้หรือจะหยุดครับ
เลือกใช้ได้สามแผ่นป้ายตลอดทั้งการแข่งขัน
เพลงนี้ใช้หรือไม่ใช้ครับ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

ที่สะอื้นฟื้นระทม
ขลุยครางครวนที่หวนคะนึงถึงเจ้า
ฟังเสียงริ่งรีดร้าว
พี่ยิ่งเศร้า ไม่ไหว
น้องจากนาหายหน้าจากจรสู่กรุงเทพมหานคร ตัดรอนมิตอบจดหมาย
ได้ข่าวดีเจ้าคว้าเทพีชาวไร่ ลืมรักเก่า เราไว้ สิ้นเยื่อใย ลืมลง
โอ้ เจ้ากลอยดาวน้อยบ้านนา จากดอกยาไปเป็นดารา
สูงส่ง พี่พลอยปลื้มถึงน้องจะลืมพี่ลง
อย่าเริงลง น้องเอ๋ยเจ้าจงระวัง
วิวไผ่คลางเคล้าลมอ่อนโอน
ต้นตาลเดียวสุดฟื้นยืนต้น ดังคนสูญสิ้นความหวัง
ขลุ่ยบรรเลงเจ้ารับฟังเพลงพี่บาง
กลอยเอ้ยอย่าลาร้าง หนุ่มเดิมบางสุพรรณลง คอ
ร้องจบว่ามีการจับตรงนี้เลยอะคือเครียดหรือว่าอะไรคะพี่

ช่วงต้นตานเดี่ยวสุดฝืนยืนต้น
กลัวตรงนี้หวาดเสียวกลัวว่ามันจะไม่ใช่อย่างที่เราร้อง ใช่
คุณสมควรร้อง
ร้องได้ให้ล้าน